ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีเด็กชั้นป สี่ ครับ
เขาเล่นฟุตบอลแล้วลูกบอลเนี่ยล่วงตุ๊บลงไปในบึงน้ำอยู่ข้างวัด

ว่าจะมีทุ่งย่าทุ่งนาด้วยนะฮะแล้วก็มีบ่อน้ำด้วย
แต่ว่าน้ำมันเจิ่งนองอาจจะแยกยากว่าตรงไหนพื้นดินอันไหนผืนน้ำ
ปรากฏร่วงตุบลงไปจมน้ำระหว่างไปเก็บลูกบอลนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งช่วยชีวิตดูนาทีช่วยชีวิตเด็กคนนี้ฮะ
ออกอยู่ออกอยู่ ออกอยู่ลูกเร็วๆโอ้ยหน่อยพ่อตายแล้วลูกกู ตื่นมาเลยลูก หมอที่ลูกกูเปิดนะหมอ หมอเจ้าลูกกูเปิดหมอลูกกูเปิดหมอ มามื้อนี้เอง เฮ้ยเพื่อนเรา ตื่นลูกตื่นตื่นตื่น เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไปที่เด่นป่ะ โทษหมอแล้วบ่นี่ หมอโทษหมอแล้วบ่ โทษที่ละผู้ใดไม่โทษ
นี่ฮะหลวงพี่ช่วยปั๊มหัวใจ
ชาวบ้านช่วยเป่าปากแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกนะฮะ
น้องโตโต้อายุสิบขวบเรียนอยู่ชั้นปสี่
ในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยครับที่จังหวัดศรีสะเกด
น้องจมน้ำระหว่างที่ไปเก็บเอาลูกบอลเล่นกีฬากับเพื่อน
แล้วจมน้ำในสระอยู่ใกล้กับรั้วโรงเรียน

พอนำตัวน้องขึ้นมาได้ก็มาปั๊มหัวใจกันตรงนี้
ก่อนที่จะส่งตัวต่อไปโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายแล้วช่วงประมาณสักห้าทุ่ม
เมื่อคืนก็เป็นข่าวเศร้าน้องเสียชีวิตนะครับ

ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันหยุด
นักเรียนเขาไม่ได้มาโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสืออะไรกันหรอกฮะ
จะมีก็แค่จับกลุ่มมาเล่นกีฬาเตะฟุตบอลอะไรกันบ้าง
จังหวะที่เด็กกำลังเตะฟุตบอลกันอยู่เนี่ย
ลูกบอลมันลอยตุ๊บข้ามรั้วโรงเรียนรั้ววัดมาตกอยู่ตรงนี้ฮะ
เห็นไหมฮะจะมีผักบุ้งขึ้นมีย่ามีข้าวขึ้นสลับกัน
มันจะเป็นเหมือนกับท้องนาที่มีน้ำเจิกนองเต็มไปหมด

ตรงไหนเป็นพื้นดินที่เดินได้ตรงไหนเป็นบ่อน้ำ

เพราะว่าแทบจะไม่มียากขึ้นตรงกลางเลยนะฮะ
หลวงพี่ก็ชี้ให้ดูชาวบ้านก็ชี้ให้ดู
ว่าเนี่ยลูกบอลลูกเมื่อกี้ที่เราเห็นนั่นแหละ
หล่นตุ๊บลงไปตรงนู้นเห็นไหมไกลๆ
น้องโตโต้ก็ออกมาเพื่อจะไปเก็บลูกบอล
และอาจจะเหยียบย่าแล้วลื่นหรือเปล่า
หล่นตุ๊บร่วงลงไปจมน้ำครับ
กว่าที่ชาวบ้านเอ่ยพระเอ๋ยจะช่วยขึ้นมาได้เนี่ย

พอนำตัวขึ้นมาเสร็จแล้วก็รีบปั๊มหัวใจ
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อเอารถมารับส่งโรงพยาบาล
ลองฟังเสียงของหลวงพี่สุเมธพระลูกวัดบ้านสะภู
ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็มีโอกาสได้ช่วยปั๊มหัวใจของน้องด้วยครับ
มาดู อาจารย์ว่ายน้ำเป็นอยู่นะ ว่ายน้ำเป็น

อืมก็เลยโดดกำแพงนี่แหละ กระโดดกำแพงลงไปช่วย
ทีแรกหาไม่เจอก็เลย คราวนี้พอ พออาตมาลงไปนั่น
เริ่มเจอแล้ว เริ่ม อ่าควานหาเริ่มเจอแล้ว ควานหา
อาตมาลงไปก็ไปโดนหัวพอดีขาเท้าไปโดนหัว
แล้วคราวนี้ก็มุดประกันมุดแล้วก็อุ้มเด็กขึ้นมา
แล้วก็ ไปปั๊มหัวใจอยู่นู่น วันนี้ทางครอบครัวก็ไปรับร่างน้องโตโต้มาเพื่อบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ ค่ะเสียใจด้วยนะคะ